คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยค่ะเรื่องของสภาพอากาศ
วันนี้เราต้องตรวจสอบนะภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้
อาจจะมีฝนตกนะคะเพราะว่าจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
วันนี้คาดการณ์สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ร่องมรสุมจะพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ทางฝั่งลาว
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งของเวียดนามตอนกลางนะคะ
แล้วก็จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้
รวมถึงอ่าวไทยเนี่ยก็มีกำลังปานกลางค่ะ
ลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ประเทศไทยของเรายังมีฝนฟ้าขนอง
แล้วก็มีฝนตกบางแห่งเป็นฝนตกหนักนะคะอะภาคไหนบ้างที่ต้องระวัง
เหนือตอนบนภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะ
ส่วนต้นเดือนกรกฎาช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่กรกฎาเนี่ยนะคะ
ร่องมรสุมเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางฝั่งเมียนมา
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมทะเลอันดามัน
แล้วก็ประเทศไทยรวมถึงอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วย
ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะบ้านเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งเหนืออีสานตอนบนภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ค่ะดังนั้นโอ้โหพี่น้องชาวเหนือชาวอีสาน
แล้วก็ชาวใต้ก็ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
รวมถึงฝนที่ตกสะสมนะคะอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ส่วนชาวเรือค่ะ
ชาวเรือบริเวณอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเนี่ย
ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเลยนะคะ
เรือเล็กบริเวณอันดามันก็ควรงดออกจากฝั่ง
ช่วงนี้แหละ สามสิบ มิถุนาไปจนถึง สอง กรกฎาคมนี้
ตรวจสอบสภาพอากาศกันเป็นประจำในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ